ประสบกรณิกรทั่วทั้งประเทศนะคะก็ยังคงร่วมกันทำกิจกรรมและทำความดี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไปเริ่มดูกันที่จังหวัดสระบุรีกันก่อนเลยค่ะ ที่จังหวัดสระบุรี
นายบัณฑิตเทวีธิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยส่วนราชการและประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี
ร่วมกันแปลอักษรสัญลักษณ์เป็นเลขเก้าไทยรายล้อมด้วยรูปหัวใจ
ด้านข้างหัวใจแปรอักษรว่าชาวสระบุรี เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และแสดงความจงรักภักดี บริเวณลานอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ สิบแปด
เช่นเดียวกับนายประสานพันลิมาผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี
พร้อมกับอาจารย์และนักศึกษาประมาณ หนึ่งพัน คน
ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและยืนสงบนิ่งเป็นเวลานานเก้านาที
รวมทั้งแปรอักษรรูปหัวใจเพื่อแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผู้อำนวยการเทคนิคสิงห์บุรีบอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ทางวิทยาลัยให้บริการย้อมผ้าสีดำ
และสอนผูกริบบิ้นสีดำสำหรับใช้ในการไว้อาลัยอีกด้วยครับ
พันเอกรังสรรค์ตันสิทธิแพทย์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม นำนักศึกษาวิชาทหารจาก สิบ โรงเรียน
ในจังหวัดขอนแก่นกว่า ห้าร้อย คน แปรขบวนเป็นตัวอักษร
คำว่าเรารักพ่อและแปรขบวนเป็นเลขเก้าไทย
อยู่ตรงกลางรูปหัวใจที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
มณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่น
พร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบรมีเพื่อแสดงความอาลัยถวาย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
นานับประการตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
เพื่อให้ราศดรทั่วทุกภูมิภาคมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ส่วนที่ห้อง ประชุมศรี สว่างรัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การ ศึกษามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ด้วย การ เทคนิคการ
มัธยมศึกษาเขตสามสิบสองอำเภอเมืองบุรีรำ
คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้ง หกสิบหก แห่ง
ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาเก้านาที
พร้อมนำเข็มกลัดริบบิ้นเข็มกลัดโบสีดำไว้ทุกจำนวนหนึ่งแสนชิ้น
มอบให้กับนายอนุสรแก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวฟรี
โดยสถานศึกษาในสังกัดทั้ง หกสิบหก แห่ง
จะร่วมกันจัดทำเข็มกลัดริบบิ้นสีดำ
และเข็มกลัดโบสีดำไว้ทุกข์
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนฟรีอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
รวมทั้งแจกจ่ายให้กับนักเรียนในสังกัด

เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความไว้อาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

พร้อมหน่วยงานราชการตำรวจทหารและประชาชน
สวมชุดสีดำลงนามถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสิริกาญจนทักษิณเขตพระราชฐานชั้นนอก
พระตำหนักทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองนราธิวาส
ได้จัดพิธี ร่วมสำนึกและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมทั้งยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า นาที
โดยตลอดทั้งวันครับมีประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
ทยอยเดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่อง
ด้านเจ้าหน้าที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ
เปิดโอกาสให้ประชาชนเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยได้ทุกวัน
จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ
และพันเอกพัชศักดิ์ปฏิรูปานนท์
ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพ
บกที่ สี่ ประจำพื้นที่ภาคใต้
พร้อมทหารในสังกัดจำนวนเก้านายเข้าพิธีอุปสมบท
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยการบวชของทหารทั้งเก้านายเป็นไปด้วยความสมัครใจ
ซึ่งจะบวชและจำวัดจำนวน เก้า วัน
เพื่อร่วมแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นอกจากนี้ยังเป็นการตอบแทนบุญคุณบิดามารดาของกำลังพลด้วยค่ะ